พนักงานส่งพัสดุเอกชน นะครับ มารถกระบะ ค่ะ
มารถกระบะคงส่งของเสร็จแล้วล่ะจะออกถอยหลังชนโครม
อ้าวนะครับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขาก็เห็นพอดี
เขาบอกอ้าวชนชนบ้านฉันแล้วนี่นะครับ
คุณคิดว่าคนขับรถส่งของก็จะทำไงขอโทษใช่ไหมไม่
ไม่ได้ขอโทษแล้วด่าให้ของลับและที่สำคัญ

ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านอะแม่ภูมิกับ โอ้โห
โอ้โห ถอยหลังตรงบ้านเขาไม่พอชนประตูบ้านเขาอีก
ชนประตูบ้านเขาอีกไม่ขอโทษไม่พอยังด่าเขาอีก
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่บ้านของนางพัชระ
รวยอารีอายุเจ็ดสิบสามปี
ท่านเป็นอดีตครูของโรงเรียนแถวบางปูนั่นแหละ

เป็นแม่ของพันธุ์ตำรวจเอกธนกฤษรวยอารีนะครับ
แม้จะไม่ได้อยู่ท้องที่นั้นเพราะท่านอยู่นะครับ
หนองมะโมงค่ะภูมิกับการสพหนองมะโมงชัยนาธ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกตอนเย็นแล้วสิบสามตุลาคมนะครับ
ฟังไม่ฟังถอยถอยชนประตู
นะครับพอตะโกนบอกชนแล้วชนแล้วนะครับก็ด่าด่ากลับมาหยาบคล้าย
แล้วท้าให้จดทะเบียนไปแจ้งความด้วยแล้วขับรถออกไป
โอ้โหเรื่องนี้ เนี่ยนะ ผู้กำกับสพหนองมะโมงที่ชัยนาทเนี่ย โอ้โ ห
พันตำรวจเอกธนกฤษรวยอารีลูกชายของคุณป้าพัชระเนี่ย
ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะแม่ผมมาส่งคลิปมาให้ดู
ไม่ว่าจะเป็นบ้านใครเขาก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหม
เอาจริงทางอาชีพที่เขาต้องบริการแบบนี้
เขาก็ควรจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้ไหม รู้ตัวแล้วนะคนก่อเหตุอะอืม
คือโทรมาขอคุยขอเคลียร์อยากจะขอโทษขอโพย
ว่าไงว่าไงแกว่าไง ให้เป็นไปตามกฎหมายครับนี่ชัดเจนมาก
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนมาด่าหยาบคล้ายกับพ่อแม่คุณ
คุณก็คงไม่ยอมเหมือนกัน ถูกไหม เลยอยาก เออจริง อ่าอ่า เข้าใจท่านผู้กำกับ
หรือทำงานบริการแบบนี้ค่ะก่อนที่จะรับคนเข้ามาเนี่ย
ควบคุมอารมณ์แต่จริงมันเป็นข้อสำคัญที่สุดของงานบริการเลยนะพี่เบิร์ต